พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ได้มีการจัดงานศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์เป็นปีที่สองนะคะ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
การแสดงแสงสีสื่อผสมชุดความฝันของพ่อนั้นนะคะ
ถือว่าเป็นการแสดงสุดแสนจะพิเศษค่ะ
เพราะว่าจะมีการแสดงแบบสร้างสีสันสร้างเงาประกอบเรื่องราว
ฉายลงบนอาคารนวบินทรบพิษแปดสิบสี่พันศา
ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่จะได้ชมการแสดงในลักษณะนี้นะคะ
การแสดงนี้จะเห็นพร้อมกันทั้งสามด้านค่ะ
คือฝั่งพระนครฝั่งปิ่นเกล้าแล้วก็ฝั่งบางกอกใหญ่ค่ะ
สำหรับการแสดงครั้งนี้นะคะ
เป็นการแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับกล่องความคิดความทรงจำของแต่ละคนที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เช่นความสุขของพระองค์ที่ทรงอยู่ท่ามกลางประชาชนที่พระองค์ทรงรักและทรงห่วงใย
ซึ่งจะเห็นได้จากพระราชกรณียกิจในด้านต่างตลอดพระชนชีพของพระองค์
เรื่องราวต่างที่จัดแสดงนั้นนะคะจะถูกนำส่งไปยังเบื้องบนด้วยยานวิถีใด
เพื่อให้พระองค์ทรงอย่างรู้ในทิพย์วิมาร
ประสบกรณิกรชาวไทยทุกคนยังน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และยังคงสานต่อพระราชปณิธานร่วมทำความดีสืบสานความฝันของพระองค์ตราบนิจนิรันดร์ค่ะ
นอกจากการแสดงนั้นจะสื่อความหมายถึงพระองค์ท่านแล้วอาคารแห่งนี้ยังเป็นอนุสรณ์ให้เราชาวไทยได้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วย
เนื่องจากเป็นอาคารหลังสุดท้ายที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ในการจัดสร้างไว้รองรับผู้ป่วยยากไร้ขึ้นจึงนับว่าเป็นการแสดงที่มีความหมายยิ่งนักนะคะ
ส่วนบรรยากาศงานศิรกรานพระภูบาลนวมินตลอดทั้งวันที่ผ่านมานั้น
ยังคงเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่มาร่วมกันตักบาทพระสงฆ์ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองแสดงถึงการหลอมรวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียว
มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลครบสองปี
วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า
ชมการแสดงปราธกฐาพิเศษของดรสุเมธตันติเวชกุล
เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาที่กล่าวถึงรับสั่งสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงคนไทยทั้งประเทศนะคะว่าให้รู้จักหน้าที่และการทำงานค่ะ
โดยพระองค์ทรงย้ำเสมอว่างานยังไม่เสร็จ
แม้ว่าตลอดพระชนชีพนั้นจะทรงงานอย่างหนัก
เพื่อความผาสุขของคนไทยและทรงย้ำด้วยว่า
แม้เทคโนโลยีจะก้าวไปในยุค สี่จุดศูนย์
แต่ก็ไม่ควรลืมภูมิปัญญาหรือว่าศาสตร์เดิมที่เคยมีมาด้วย

ประชาชนก็ได้ฟังพระธรรมเทศนา
และร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล
พร้อมกับชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก่อนที่ทุกคนจะยืนสงบนิ่งน้อมสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณร่วมกัน
เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
ซึ่งเป็นเวลาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตค่ะ
และจากนั้นก็ชมปฏิมากรรมแสงเงา
เหนืออาคารศรีสังวานปรากฏเงาของพระพักษ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงแย้มพระสวนด้วยพระเมตตา
และนี่ก็เป็นผลงานการออกแบบจากอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ก่อนหน้านี้เคยทำขึ้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้ว
แต่งานชิ้นนี้เป็นการทำขึ้นมาใหม่
และได้ปฏิสถานไว้ที่โรงพยาบาลสิริราชเป็นครั้งแรกค่ะ
จากนั้นนะคะคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ได้นำผู้บริหารคณะแพทย์พยาบาลบุคลากรของสิริราช
ทำพิธีศิรกรานพระภูบาลนวมิน
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกับกล่าวถวายราชสะดุดีถึงพระองค์ท่าน
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ในการดำรงชีวิตในการประกอบวิชาชีพ
ทุกคนช่วยประเทศไทยได้ทั้งนั้น
ทุกคนสามารถร่วมกับพระองค์ท่าน
ทำสิ่งดีให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
อาชีพแพทย์เราก็มีหน้าที่หนึ่ง
ผมเคยกล่าวไว้ว่าสหกส

เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษา

ทำหน้าที่อันนั้นเราประสานกัน
ท่อทั้งหกสอนนี้แหละจะทำให้จะทำให้

คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

และขับร้องเพลงพระราชนิพล

ก็สร้างความทราบซึ้งและความประทับใจ
ให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ตุลาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอะค่ะ
วันที่ได้รับข่าวพร้อมกับประชาชนคนไทยทุกคน
เราก็มีโอกาสได้มาที่นี่นะคะ
ได้มารอฟังแถลงการ
ซึ่งวันนั้นต้องบอกว่าเป็นวันที่
เป็นวันที่หัวใจสลายจริงของประชาชนคนไทยทุกคน
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นวันที่เราได้เห็นถึงความจงรักพักดีของ
ของทุกคนที่มารวมกันอยู่ที่นั่นน่ะนะคะ
ความรู้สึกของวันนั้นจนวันนี้ผ่านมาสองปีเต็มแล้ว
ก็ยังระลึกถึงพระองค์ท่านไม่เสื่อมคลายนะคะ
ส่วนกิจกรรมที่โถงอาคารร้อยปีสมเด็จพระศรีนครินนั้น
ยังมีกลุ่มศิลปินสนามหลวงและนักวาดการ์ตูนอิสระมาวาด
และตัดสติ๊กเกอร์พระบรมศาสติสลักษณ์
พร้อมมอบภาพนี้ให้แก่ประชาชนฟรีด้วยนะคะ
และนอกจากกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้แล้วค่ะ
ประชาชนยังสามารถมาร่วมชมนิทัศกาลภาพวาดในหลวงราชการที่เก้า
จากศิลปินผู้กันหนวดหนู
ชมนิทัศกาลภาพพระบรมศายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ล้วนแล้วแต่เป็นภาพที่ทรงคุณค่านะคะ
จัดแสดงถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม
นอกจากนี้ยังมีนิทัศกาลภูสามาลาจัดแสดงถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมด้วย
ทั้งหมดนั้นเปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรีค่ะ
และนี่คือบรรยากาศที่งานศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์นะคะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณสุภานีและทีมข่าวด้วยนะคะ